ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองหน่อยนะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งใบหน้านี่บวมปูดไปหมดนะขึ้นโรงพักไปแจ้งความ
เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เดินเที่ยวงานประจำจังหวัดอยู่ดีที่จังหวัดระยองนะ
ถูกรุมตบจนหน้ายับเลยนะฮะ
โอ้ยโอ้ยไปตบเขาทำไมวะน่ะ

นี่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

จะมีผู้หญิงสี่ห้าคน
รุมตบรุมตีอยู่นะครับ
นั่นน่ะโดนรุมโอ้โหก็
มีผู้ชมผู้ชายพยายามเข้ามาห้ามมากันกันนะ

ผู้ชายมีคนเดียวเองผู้หญิงประมาณสักห้าหกคนได้ไหมคะ
นี่แต่ว่าคนที่โดนเนี่ยเขาบอกถูกรุม

ฝั่งเนี้ยฝั่งอีกฝั่งเนี่ยมีมาสี่ห้าคน

คนเจ็บชื่อนางสาวจิราภานะครับอายุยี่สิบเก้าปี
เดี๋ยวดูสภาพบาดแผลบนใบหน้าของเธอหน่อย
โอ้โหนี่โดนจิกดึงโอ้โห นี่เห็นไหม

ใช่คนที่ถ่ายคลิปถ่ายไกลใช่ไหม
อาจจะไม่เห็นว่าเอ๊ะเจ็บมากเจ็บน้อยยังไง

แผลจิกขวนฟกช้ำทั้งหน้า
เธอบอกว่ากลุ่มคนที่ทำร้ายเธอมีกันห้าคนนะฮะถามว่าคนกลุ่มนี้คือใครนะผู้หญิงสี่ห้าคนที่มาทำร้ายเธอ
เป็นกลุ่มของแฟนเก่าของแฟนน้องสาวของเธอ พอจะนึกออกไหมเธอมีน้องสาวจิราภาคนเจ็บนี่มีน้องสาว เอาใหม่
เจ็บมีน้องสาวน้องสาวมีแฟนเก่า
น้องสาวเนี่ยมีแฟนคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยคือแฟนเก่าของแฟนน้องสาวเธอ

นี่เห็นไหม แต่เธอเนี่ยไม่รู้จัก โอเค

รู้จักพวกนี้เลยเมื่อคืนนี้น้องสาวกับแฟนนุ่มของน้องสาว
ไปเดินเที่ยวงานดนตรีบ้านเพ น้องสาวกับแฟนของน้องสาวเธอเนี่ยไปเดินเที่ยวงานดนตรีบ้านเพ
พอดนตรีเลิกก็จะกลับบ้าน เธอก็ไปด้วยนะบังเอิญมาเจอกับกลุ่มของแฟนเก่าของแฟนน้องสาว
แล้วเขาต้องการจะเคลียร์กับฝ่ายชายเธอก็มายืนอยู่ห่างอยู่วงนอก
เพราะว่าไม่เกี่ยวข้องไม่รู้จักด้วยก็ปล่อยเขาเคลียร์กันไป
เธอมายืนกินอาหารอยู่ แล้วอยู่ๆกลุ่มนั้น
นี่คือน้องสาวของคนเจ็บนะฮะเสื้อน้ำเงิน
อันนี้คือแฟนนุ่มของน้องสาว

อยู่คือไปเจอไปเจอกลุ่มคนที่ทำร้ายคุณจิราภาเนี่ย
เขาเป็นแฟนเก่าของของผู้ชายเสื้อดำใช่ไหมเขา
อยากจะเคลียร์กับฝ่ายชาย
ทางจีรภาบอกว่าเอาหนูก็มายืนอยู่วงนอก
เพราะหนูไม่รู้จักมายืนกินอะไรของหนูอยู่อยู่
อยู่ในกลุ่มนั้นเขาหันมาทางหนูแล้วเขาถามหนูว่า
ทำหน้ากวนเหรอทำหน้ากวนทำไม
จีราภาบอกว่าก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้กวนนะ
ยืนกินอาหารอยู่ เท่านั้นแหละ

รอเพื่อเคลียร์ปัญหากันแต่คือว่าหนูเป็นคนที่มาด้วยแล้วคือยืนรอเขาเคลียร์ปัญหากันแล้วคือหนูก็ยืนกินอะไร
ของหนูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาคิดว่าหนูอะไปแบบ
มีอาการมีหน้าตาใส่เขา
เพราะว่าหนูยืนเคี้ยวอยู่หน้าเป็นไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากโดนตบเหรออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยว่าทำไมต้องมาพาน
ทำไมต้องมีเรื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ

ตาลปัดยังไงถึงน้องเขาถึงไปโดนทำร้ายอะ
ก็เหมือนแบบหันไปแล้วแบบคนคนเขาหันไปเจอพอดี
แล้วเหมือนแบบกำลังกินโดยที่ว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วไง
ก็คือว่ามาคุยกับผมฝั่งนี้เขาก็ยืนรอเพราะว่าจะกลับบ้านเนี่ยครับ เขามาหาเขา
หาว่าพี่สาวเราทำหน้าใส่เขา
คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมด้วยซ้ำ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยคือผู้หญิงคนนี้คือมาด้วยกันคือเป็นพี่สาวของคนนี้เนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเรื่องกันเลยคือแบบอยู่วงโคจรเรื่องนี้เลย
แต่โดนทำร้ายจนหน้ายับเลยเนอะ
นี่ฮะแม่เพียงเพราะว่ากำลังยืนกินอาหารอยู่
แล้วเขาหาว่าทำหน้ากวนแล้วมีคนถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับทางคนเจ็บก็เลยนำหลักฐานจากคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้เนี่ย

แฟนหนุ่มเป็นคนเข้าไปช่วยเพราะตอนนั้นน้องสาวก็โดนแบบกระชากจนล้มเหมือนกัน

นั่นแหละนั่นแหละใช่ นี่
แล้วฝั่งเนี้ยเขาบอกเขาจะมาเคลียร์กับฝ่ายชายก็เป็นแฟนเก่าอืม
จิรพัฒน์บอกกวนอะไรก็ยืนกินกินอาหารอยู่ท่านนั้นโดนเลยนะฮะ
เธอเลยเอาคลิปไปแจ้งความที่สพบ้านเพนะครับ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับกลุ่มที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะฮะ อ่าโอ้โห
นี่แจ้งความเรียบร้อย